ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันดีว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
หลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย
โดยเฉพาะโรงพยาบาลบางสะพานนะคะ

รวมไปถึงอาคารได้รับความเสียหาย
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
ส่วนหนึ่งค่ะก็มาจากความช่วยเหลือของทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
ที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ
เราไปติดตามได้จากรายงานนี้กันค่ะ
อาคารผู้ป่วยชายถูกปรับปรุงและต่อเติม

จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายเพียงอาคารผู้ป่วยชายเท่านั้น
แต่ยังได้ส่งผลกระทบกับห้องผู้ป่วยพิเศษ

รวมไปถึงห้องน้ำในโรงพยาบาลอีกด้วย
ความเสียหายวงกว้างที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลชุมชนระดับอำเภอที่มีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง
ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจนต้องมีการอพยพผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่ไปยังโรงพยาบาลข้างเคียง
โดยภายหลังสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติได้มีการสำรวจความเสียหายพบว่า
ทั้งในด้านสิ่งปลูกสร้างตัวอาคาร ระบบสาธารณูปโภค
รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ได้รับความเสียหาย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยพลโทอภิรัชต์คงสมพงศ์
ประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
พร้อมด้วยพลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์ ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าเยี่ยม พร้อมมอบเงินสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาลบางสะพาน
ในโครงการส่งน้ำใจให้บางสะพานจำนวน ห้า ล้านบาท
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานระบุว่า
ทางโรงพยาบาลได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
ทั้งในด้านโครงสร้างของอาคารและสิ่งปลูกสร้าง
และในด้านครุพันธ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์
ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายรวมทั้งสิ้นประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาท
โดยงบประมาณที่ได้นำมาใช้ในการซ่อมแซม
ปรับปรุงผลกระทบจากอุทธกภัยในครั้งนี้
ส่วนหนึ่งเป็นเงินสนับสนุนจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มูลค่า ห้า ล้านบาท

น้ำท่วมสูงมากตรงนี้ประมาณเกือบสองเมตรนะครับ

ฝั่งนี้จะเป็นอาคารส่วนของเตาเผาขยะ

ติดเชื้อเนี่ยตั้งอยู่บนนี้อีกทีหนึ่ง
งั้นโครงสร้างตรงนี้เนี่ยต้องแข็งแรงมากๆนะครับ

เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นโรงโรงพักขยะทั่วไป แล้วก็โรงพักขยะอันตราย
เพื่อรองรับทางเทศบาลมามานำไปทิ้งอีกทีหนึ่ง

นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่นับในส่วนของเตาเผาขยะ
นะครับซึ่งเราก็อยากตอนนั้นเราก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมาก

ที่ได้รับจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มีการเบิกจ่ายใช้งานแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลัก
แก่ส่วนแรกงบปรับปรุงตึกชาย

เพื่อนำมาใช้ในการทำงานเชิงรุก

และนำมาใช้เพื่อก่อสร้างตัวโครงสร้าง
สำหรับเตาเผาขยะติดเชื้อ

เพื่อที่จะใช้สำหรับพักขยะทั้งหมดของภายในโรงพยาบาล
เพื่อรอให้ทางหน่วยงานเทศบาล
มารับขยะไปดำเนินการกำจัดต่อไป